คุณผู้ชมพาไปที่จังหวัดเชียงใหม่กันหน่อยนะคะ

เพราะว่าคุณผู้ชมมันเป็นเมืองท่องเที่ยวและเป็นเมืองใหญ่ด้วยค่ะ
โชเฟอร์ขับรถตู้อยู่ดีสักประมาณเที่ยงคืน
จู่มีผู้ชายคนหนึ่งเอาปืนมาจ่อจะจี้ชิงทรัพย์อะ
แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นตามคลิปเลยค่ะ
เนี่ยค่ะเนี่ยคุณคะเขาจอดรถติดไฟแดงอยู่
แล้วผู้ชายเมื่อสักครู่คุณเห็นไหมเดินอ้อมมาเลยนะ
เอาปืนมาจี้ค่ะมาจ่อไปที่เขาเลยอะ

ผู้โดยสารบอกไปเลยไปเลยไปเลยเขาก็กลัวไง
เป็นเราเราก็กลัวนะถ้าเกิดว่าไปประสบเหตุการณ์แบบนี้สักพักหนึ่ง
จากไฟแดงก็กลายเป็นไฟเขียวค่ะ
แล้วก็ออกไปจากจุดนั้นได้อย่างปลอดภัยนะคะ
แล้วมีการเอาคลิปนี้มาโพสต์ไว้ในเฟซบุ๊ก
มีคนคนหนึ่งที่เขาอยู่ในเหตุการณ์ด้วย

มาตอบใต้คอมเมนต์น่าสนใจมาก
เขาเขียนบอกว่าหลังเกิดเหตุโทรศัพท์ไปหาตำรวจ
แต่สิ่งที่ตำรวจตอบกลับมาก็คือ
และจะฮื้อผมยะได สำเนียงไม่รู้ได้หรือเปล่า อ๋อจะให้ผม

แล้วเขาภัยใกล้ตัวขนาดนั้นนะคุณ

เออดิฉันขออนุญาต
พิกัดจุดเกิดเหตุหน่อยนะคะ
แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นท้องที่ของสพไหนนะ

จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณแยกลิขิต
ชีวันตำบลหนองจ่อมอำเภอสันทราย

ชี้พิกัดเท่านี้คุณขา